อีกหนึ่งวิถีชาวบ้านนะฮะออกไปจับกบช่วงนี้
กบมันกำลังจำศีลเลย กำลังนั่งสมาธิเจริญภาวนาจิตสุดท้ายโดนจับขึ้นมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ตัวใหญ่ๆ กบที่ไหนนั่งสมาธิ มันไม่ใช่นั่งสมาธิจำศีลของกบไม่ใช่นั่งสมาธิเจริญภาวนา ก็มันจำศีลอะ คิดจินตนาการไปก่อนเอาแต่คุณผู้ชมดูต้องอาศัยความชำนาญและความรู้เลยนะคืออะไร
ที่จะไปหากบที่มันจำสินอยู่
รู้ว่ามีกบอยู่ในรูนั้น
เขาบอกว่าต้องดูที่ขนาดของรู
แล้วบางครั้งบางคราต้องดูที่ว่า
ความโป่งของดินมันจะโป่งขึ้นมา

นั่นแหละฮะก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช่แล้วล่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นรูที่กบมันจำสินอยู่
ชาวบ้านเขาก็จะ ขุดขุดขุดแล้วก็เอามือเนี่ยล้วงแล้วดึงกบขึ้นมา
กบที่จำสินอยู่เนี่ยเขาบอกว่ารสชาติเนื้อมันนะยอดเยี่ยม

แงะแงะออกมาแบบนี้
คุณผู้ชมดูไปอย่าไปดราม่านะนี่เรียกเรียกช่างภาพมาแล้ว
บอกมาดูสินี่อยู่ตรงนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเขานะคุณผู้ชมนะ
แล้วเขาบอกว่าจับไปเนี่ยนอกเหนือจากเอาไปบริโภคแล้ว
เหลือเนี่ยเขาก็เอาไปขายเพื่อสร้างรายได้ต่อนั่นเอง
อย่างที่ผมบอกฮะมันเป็นวิถีชีวิตของเขาจริง
ยังไงขอขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะครับ
บอกว่ากบจำศีลเนี่ยจะเคลื่อนตัวน้อยเพื่อรักษาพลังงานที่มีอยู่

เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่มันจะออกไปหาอาหาร
มันก็เลยจะต้องอยู่ในเนี่ยอยู่ในถ้ำอยู่อะไรของมันเนี่ย
เพื่อให้ร่างกายใช้พลังงานให้น้อยลง

เวลาเล่นให้มันฮาต้องคิดนะ
ไม่ต้องคิดอะไรหรอกเดี๋ยวมันก็ไปไถไป